ซุปเปอร์ดีลที่ฮ่องกงมีกระแสข่าวออกมาว่า
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจคุณผู้ชมครับ
ประธานคณะก้าวหน้าแล้วก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพักก้าวไกล
ไปด้วย ไปด้วยแล้วก็คุยเงื่อนไขกันแล้ว
คุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมว่าเงื่อนไขที่หลุดออกมามีอะไรบ้าง
คุณผู้ชมครับวัตถุประสงค์ในการเจรจากัน
มีการประสานรอยล้าวระหว่างพักเก้าไกลกับพักเพื่อไทย
บอกว่าให้กอดคอกันตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยต่อไป
หลังจากมีแนวโน้มสูงว่าพักเพื่อไทยนะครับ
จะไปจับคั่วกับอดีตพักร่วมรัฐบาลแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลกันนะครับ
แล้วก็กดดันให้พักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน

หนึ่งในเงื่อนไขสำคัญที่นายธนทรเสนอต่อนายทักษิณคือ
พักก้าวไกลจะยอมถอยสุดซอย
ในช่วงสี่ปีที่ร่วมรัฐบาล
เพื่อจะลดกระแสต่อต้านโดยเฉพาะจากสวผมย้ำนะครับว่าเป็นกระแสข่าว
ในช่วงเช้านักข่าวไปถามนะครับนางสาวพันนิกาวานิชแก่นำคณะก้าวหน้า
ก็ได้คำตอบบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่นายธนทร
จะไปเจรจากับนายทักษิณยืนยันว่าคุณธนทรเขาอยู่ประเทศไทย
แล้วเธอก็ระบุด้วยว่าขณะนี้ปั่นเก่งปั่นข่าวกันเก่งปั่นข่าวกันเยอะ
โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับนายทักษิณที่จะกลับประเทศไทยเนี่ย
จากนั้นช่วงบ่ายช่วงบ่ายนักข่าวไปถามนะครับ
พยายามจะดักรอคุณธนทรที่พักก้าวไกล
นักข่าวตะโกนเห็นตัวไหวคุณผู้ชมไอ้ช่องบันไดที่คุณผู้ชมเห็นบ่อย
นักข่าวตะโกนถาม ไปมาไหมคะ นะครับ
นายธนทรไม่ตอบครับเปิดประตูฟึบเข้าไปเลยนะครับ
น้องนักข่าวเราที่ติดตามพักเก้าไกลอยู่ขนาดเปิดโทรศัพท์ถ่ายไม่ทัน

นี่แหละครับที่เบิร์ตบอกว่าเปิดไม่ทันนั่นคือหลังฮะ
นั่นคือหลังกับมือมือไพ่หลังของนายธนทรครับต้องบรรยายแบบนี้เพราะไม่เห็นตัว
นี่แหละครับเห็นแค่นั้นเห็นแค่นั้นแต่ไม่รู้ได้ยินคำถามหรือเปล่า
แล้วคุณชัยวัดตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลว่ายังไง
เขายืนยันบอกว่าการกลับมาของนายทักษิณช่วงสิงหาคมเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
โดยหลักทั่วไปประชาชนทุกคนมีสิทธิเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เจรจากับนายทักษิณที่ฮ่องกง
คุณชัยธวัฒน์ตอบว่าไม่รู้คุณผู้ชมตีความยังไงนะ ไม่น่าจะใช่
ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะมีการคุยกันนะครับ
ถามว่าพักเก้าไกรมีความจำเป็นที่ต้องคุยกับนายทักษิณไหม
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าขณะนี้ใช้กลไกในการพูดคุย
ระหว่างแปดพักแล้วก็นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ
ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลนี่แหละ
นี่คือปฏิกิริยาที่ออกมาจากนะครับพักก้าวไกล
ซึ่งเราก็พยายามพยายามไปดูปฏิกิริยามา
มีเท่านี้จริงคุณผู้ชมวันนี้มีเท่านี้จริง
คือเรื่องดีลที่นู่นที่นี่นะคะก็มีมาตลอดนะคะตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง